เมียเก่าพาผัวใหม่และเพื่อนมาฆ่าผัวเก่า
อยู่ที่อาคารนะคะซึ่งเป็นบ้านเอื้ออาทรแถวบางบัวทอง
ในขณะนี้ตำรวจกำลังสอบปากคำทั้งสามคน
ซึ่งถือว่าตอนนี้เป็นผู้ต้องหาไปเรียบร้อยแล้วนะ
แต่ระหว่างนั้นเองครอบครัวก็ต้องทำพิธีต่างเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อ
ก็คือต้องเข้าไปเชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิต
ชื่อว่านายนัทพงศ์พุ่มเปียออกจากห้องที่ถูกฆาตกรรม
แต่ช่วงนั้นค่ะเกิดเหตุแปลกขึ้นมากับป้าของผู้ตาย
ลักษณะก็คือดิ้นไปดิ้นมาเนี่ยนะคะร้องไห้
แล้วก็พูดถามถึงเรื่องของคดี
ให้คุณผู้ชมดูบางช่วงบางตอนค่ะ

ไม่ต้องร้องนะ ไม่ต้องร้องนะไม่ต้องร้อง จับ ต้องร้อง
มันได้แล้วนะ นะจับมันได้แล้ว จับมันได้แล้ว

นี่เป็นส่วนหนึ่งของช่วงที่ครอบครัว
ไปทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณ

และคนที่คุณผู้ชมเห็นที่สวมชุดดำอยู่เนี่ย
นอนร้องไห้ดิ้นไปดิ้นมาเนี่ยนะคะ
ยายามอธิบายว่าตอนนี้จับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้ว

ใช่ค่ะเป็นคุณป้าของผู้เสียชีวิตคุณป้าท่านนี้นะคะ
ชื่อว่าคุณชูจิตเล็กเลิศอายุห้าสิบเจ็ดปี

แต่ว่าคุณผู้ชมสังเกตเสียงใช่ไหม
เสียงของคุณป้าเนี่ยเป็นลักษณะคล้าย
แบบเสียงร้องไห้ออกมาคล้ายเสียงผู้ชายเหมือนกันเนี่ยนะคะ

พิธีอันเชิญดวงวิญญาณเนี่ยนะคะ

หลังจากที่พระสวดเรียบร้อยจะเห็นว่าคุณป้าเนี่ยนิ่งไป
แล้วทีมข่าวของเราได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณป้า
หลังจากที่อาการของคุณป้าดีขึ้นแล้ว

คุณป้าบอกว่าไม่รู้สึกตัวนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ที่ผ่านมาตัวเธอเองมีพอมีเซนต์
สามารถสื่อสารกับวิญญาณได้อยู่เหมือนกัน
และคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลานชาย
ซึ่งชื่อว่าคุณนัทพงศ์ที่ตายไปแล้วเนี่ย
น่าจะพยายามสื่อสารกับเธอ
ให้รู้สึกถึงความเจ็บปวดก่อนตาย

ป้าก็ไม่รู้รู้แต่เอ่อ
ขนมันลุกตั้งแต่น้องจุดจุดเทียน
พอน้องปักทูบก็คือไม่รู้แล้ว
ไปยังไงก็คือไม่รู้แล้ว
ที่เราล้มลงไปดิ้น เอออันนั้น

ใจป้าคิดว่าเขาคงจะให้ดูว่าตอนเขาตายยังไง
ส่วนเรื่องคดีความคืบหน้าเป็นอย่างไร
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาสพบางบัวทองค่ะ
นายเวียรพงศ์สถิตธรรมศาลหรือยุ่น
นายยุ่นเนี่ยยุ่นบังแคร์ฉายาเขาเนี่ยนะ
ยุ่นบังแคร์เป็นผัวใหม่นะ

นัทเป็นเพื่อนที่เข้าไปร่วมก่อเหตุด้วย
และนางสาวอุมาพรนวลเอี่ยมหรือเจนเมียเก่า
คนนี้ถูกตำรวจควบคุมตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
หลังจากที่ตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกันฆ่าในนัทธพงศ์
เช้าหนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา
สอบสวนเพิ่มเติมตอนนี้ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาเยอะแล้วนะคะแล้วเขาทั้งสามคนร่วมกันอธิบายให้ตำรวจฟังแบบนี้ค่ะบอกว่าขณะเกิดเหตุผู้ต้องหาทั้งสามคนเดินขึ้นไป
บนชั้นสองซึ่งเป็นห้องของนายนัทพงศ์ผู้เสียชีวิต
ก่อนที่นางสาวอุมาพรซึ่งเป็นเมียเก่า

จากนั้นผัวใหม่และเพื่อนเดินเข้าไปในห้องพัก
โดยคนที่เป็นเพื่อนถือมีดเข้าไปด้วย
ทันทีที่ผู้ตายเห็นทั้งสามคนมา
เปิดห้องแล้วนะและเห็นโอ้โหมากันเยอะเลยสามคน
พยายามวิ่งหนีค่ะและช่วงนั้นแหละเกิดการชกต่อยกัน
เพื่อนที่มาด้วยตัดสินใจใช้มีดแทงผู้ตาย
จนล้มลงแล้วทั้งสามคนไม่ทราบว่าเสียชีวิตหรือไม่
ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน
สุดท้ายแล้วขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะ
ปมสังหารครั้งนี้ตำรวจสอบสวนไปสอบสวนมา
พบว่าเกิดจากความหึงหวงเนื่องจากเมียเก่าชื่อว่าเจนเนี่ย
อาศัยอยู่กับนายนัทพงศ์ผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นอดีตก็คือผัวเก่า
ทำให้ฝั่งผัวใหม่เนี่ยไม่พอใจตัดสินใจชวนเพื่อนบุกเข้ามาก่อเหตุ
ส่วนประเด็นอื่นเช่นปมเรื่องการไปทวงหนี้
หรือที่อ้างว่าเพียงแค่ไปเอาโทรศัพท์คืนจากผู้ตาย
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลเพิ่มเติม
แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้หลักฐานที่มีนะคะ
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และร่วมกันบุกรุกเคหาสถานผู้อื่นในเวลากลางคืน
อีกทั้งวันนี้ค่ะมีการยกเลิกการทำแผนประกอบคำรับสารภาพออกไปก่อนนะคะ
จากผู้ต้องหาทั้งสามคนยังคงให้การบางอย่างที่ไม่ตรงกัน
ข้อมูลยังไม่ตรงกันตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอเคลียร์เรื่องที่มันไม่ตรงกันก่อน
เพื่อที่จะสรุปแล้วก็เอาไปในสำนวนแล้วก็ไปทำแผนค่ะ